ยุคนี้สมัยนี้ใครก็ออกกำลังกายกันนะคะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่รู้ลิมิตของตัวเองเนี่ย
การออกกำลังกายของคุณอาจจะเป็นภัยกับร่างกายได้นะคะ อย่างดาราสาวสุด healthy คนนี้หญิงรัฐาเองเนี่ยก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกัน
แต่คุณผู้ชมคะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเกือบจะน็อกเหมือนกัน
โดยเจ้าตัวได้แชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอแบบสดร้อนเมื่อช่วงเช้านี้เลยนะคะ
ซึ่งเธอไปร่วมกิจกรรมวิ่งเธอเล่าว่าตลอดทางเนี่ยวิ่งไม่หยุดเลยนะ
ปรากฏว่าพอวิ่งเลยระยะทางสี่กิโลเมตรก็เริ่มผ่อนแรงลงแล้วก็เซวูบรู้สึกหลังคอเนี่ยเย็นๆว่า
วาบก็เลยไปคว้าเสาไฟแล้วก็นั่งพักพอเงยหน้ามองฟ้าปรากฏฟ้าหมุนเฉยเลย
ซึ่งตัดสินใจบอกทีมงานเพื่อขอรถพยาบาลทันทีนะคะ
คุณหญิงเนี่ยบอกเลยว่าเข้าใจแล้วว่าเวลาไม่ไหวคือไม่ไหวจริงต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
อย่าคิดว่าไหวอย่าคิดว่าได้ฟังร่างกายลมหายใจตัวเองด้วย
ก่อนจะขอบคุณทีมงานและบุรุษพยาบาลที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีนะคะ
จริงแล้วเนี่ยของคุณหญิงเนี่ยถือว่าโชคดีที่รู้ตัวเองทัน
แต่ว่าหลายคนอย่างที่ฉันได้เคยดูข่าวหรือว่าคนใกล้ตัวที่ออกไปวิ่ง
เขาไม่รู้ตัวเองไงว่าร่างกายไม่ไหว
็อกไปเลยบางคนเป็นเจ้าชายนิทราคนที่ฉันรู้จักเนี่ย
ถึงขั้นเป็นเจ้าชายนิทาทุกวันนี้ยังไม่ฟื้น
เพราะว่าการวิ่งของเขานี่แหละอันนี้ต้องระวังนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
ประเมินตนเองด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าที่หญิงและถ่ายเห็นมาวิ่งอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
วิ่งตามตุลวิ่งตามตุลวิ่งกับแฟนนะคะ